ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวที่คนร้ายเนี่ยขับเก๋งมา แล้วก็มายิงสมาชิกอบตโอ้โหเสียชีวิตคาพวงมาลัยเลยนะคะ ครับ เออครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราชมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยค่ะ
เสียงปืนอย่างที่ได้ยินเนี่ยแหละค่ะเหตุการณ์นี้อยู่ถนนพระแสงเคียนซาที่หมู่หนึ่งนะคะ
จังหวัดสุราธานีค่ะหน้าอู่ซ่อมรถสุรพลการช่าง
ทีนี้ตอนที่ตำรวจไปถึงไปเจอรถคันนี้ค่ะ
ทีนี้ดูตรงที่นั่งคนขับผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่คาพวงมาลัยเลยค่ะ
เป็นผู้ชายชื่อว่านายบุญธรรมพุทธสุขาอายุห้าสิบสามปีนะคะ
สภาพคือฟุบเอ็นไปทางด้านซ้ายแล้วก็มีแผลเนี่ย
โดนยิงเข้าที่คอต้นแขนขวาหลังต้นขาขวาน่องขวาเท้าขวา
โอ้โหคือเกือบพุนอะเจอหัวกระสุนปืนสองหัวค่ะ
อยู่ตรงพรมปูพื้นหน้าขวาหนึ่งหัวแล้วก็ฝังในประตูหน้าขวาหัวหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เนี่ยนะคะเป็นหลักฐาน
ผู้ตายมีอาชีพทำสวนแล้วก็เป็นสมาชิกอบตหมู่สี่
บ้านปลายสายตำบลอีปันอำเภอพระแสงที่สุราช
ทีนี้ค่ะมีคนให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีคนเห็นแล้วแหละรถเก๋งขาวเอาอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเนี่ย
หน่ำยิงมาที่กระบะคันนี้แล้วก็โดนที่บริเวณรถกระบะ
รวมถึงโดนที่ตัวคนขับเนี่ย คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะ
นอนหลับอยู่บนบ้านได้ยินเสียงปืนมาแบบรัวแล้วก่อนหน้านั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรเลย
หลังจากที่เสียงปืนเงียบลงเนี่ยไม่กล้าออกมาดูนะแต่ก็โทรแจ้งตำรวจ
แล้วพอตำรวจมาดูก็พบผู้ตายนะคะ
ได้ยินเสียงเพื่อนเพื่อน ได้ยินเสียงปืนปังปังปังวิ่งออกมาเลยถึงก็ ประมาณสักกี่นัดได้ จำไม่ได้ว่ากี่นัด แต่หลายนัดใช่ไหมคะ ยิงกี่จุดนะจุดเดียวหรือกี่จุด ไม่ทราบกันเลยว่าไอ้นายบอกว่ายิงช่องบอกมา แต่ซึ่งตอนนั้นเราได้ยินว่าเสียงเขามีการทะเลาะ
มีการพูดคุยได้ไหม ก็คือโยโย่เสียงเสียงปืนเลย ไม่ไม่มีใครเลย ซึ่งพี่ได้ออกมาดูไหมคะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ไม่

คือเราโทรแจ้งว่าได้ยินเสียงปืน ครับ พอตำรวจมาแล้วได้ออกมาดูไหมคะ เป็นเป็นเป็นใครคะคนเสียชีวิต ไม่รู้อบตจู้
เนี่ยค่ะอบตชูเนี่ยนะคะก็คือนายบุญธรรมพุทธสุขาผู้ตายนั่นเองค่ะ
และที่โดนรัวยิงพลุนแบบนี้แปลว่าคนที่ยิงเนี่ยต้องแค้นมาก
ต้องมีปมของการสังหารอะไรที่มันโกรธแค้นแบบสุดใช่ไหม
สาเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
รวมถึงความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวหรือว่าอาจจะเป็นเหตุซึ่งหน้าบนถนนก็ได้
ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
แล้วก็ตามตัวรถคันขาวเนี่ยรถที่กลับมาก่อเหตุเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ